ไปดูที่ตราดครับมีปรากฏการณ์แปลกครับ
ปกติเวลาเราเห็นอะไรเกาะบนเสาไฟฟ้ามีอะไร
มีนก มีกระรอกบ้าง ใช่ ค่ะ

ฝูงตะกะแตนเป็นหมื่นตัว
มาก่อบนเสาไฟหน้าวัดแบบนี้
คนเห็นก็นึกว่าเฮ้ยอาเภษหรือเปล่า

นี่นะครับหน้าวัดโยธานิมิตรตะบนบางพระนะครับ
เป็นหมื่นตัวเกาะอยู่แบบนี้เขียวมาเลย

ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน

ใครผ่านเส้นทางนี้บางคนต้องจอดรถเลยนะ

ชาวบ้านก็พูดกันไปต่างนานา

บางคนบอกเป็นอาเภษแน่
ปีนี้จะเกิดลมแรงฝนตกหนัก
พืชผลการเกษตรเสียหาย

เพราะว่าตั๊กกะแตนมันมีมากขึ้นแบบไม่ทราบสาเหตุเลย
พูดถึงเจ้าตั๊กกะแตนปาทังก้าครับคุณผู้ชมฮะ
ถือว่าเกษตรกรรู้จักกันดี
เพราะมันเป็นศัตรูพืชตัวร้ายเลยนะ
เพราะจะสามารถทำลายเรือกสวนไร่นาได้ในวงกว้าง
และยังจะพบการระบาดได้ในทุกภาคของประเทศไทยด้วยครับ
ยิ่งตามพวกไร่ข้าวโพดเนี่ยอันนี้เจอบ่อยเลย
สาเหตุสำคัญที่ทำให้มันเกิดการระบาดมาก
จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั่นเอง
ทำให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่มันเรียกว่าเหมาะสมต่อการขยายพันธุ์ครับ
เหมาะสมต่อการขยายพันธุ์ของตั๊กแตนปาทังก้า
มันก็จะมากันเยอะแบบนี้เลย
โอ้โห ไม่ค่อยเห็นกันนะครับ ครับ